คุณผู้ชมให้ดูคลิปนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นพระจริงนะ
หลวงพี่บอกว่าเจริญเจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์
หลวงพี่แคสเกมการแคสเกมเนี่ยเขาต้องเรียกยอดไลค์ยอดแชร์ใช่ไหม ครับ
เนี่ยค่ะ ชาวเน็ตบอกว่าน่าจะเป็นพระมาแคสเกมแต่ไม่แน่ใจว่าเขาใส่คอสเพลย์หรือว่าเป็นพระจริง
คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะ ครับ เจริญพรนะ นะครับนะโยม อยากเล่นด้วยคนอยากแบกครับ
มาเลยจ้ะโยมมา วันนี้ทานข้าวทานปลากันเรียบร้อยหรือยังจ้ะโยม
อย่าลืมนะ เล่นเกมอะไรยังไงก็อย่าลืมทานข้าวกันนะโยม เอาละจ้ะโอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ท่านพระจริงป่ะเนี่ย ไม่รู้

หลวงพี่บอกว่าเจริญพรนโยม

เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์
คุณผู้ชมคือเราพยายามตรวจสอบให้นะคะว่า
เนี่ยท่านใช้คำว่าอะไรดีสัพพนามรูปนี้
หรือคนนี้เขาเป็นพระจริงหรือเปล่า
คือมานั่งแคสเกมอยู่แบบนี้
แล้วคือบางคนก็บอกว่าเอาเพื่อความมันหรือเปล่า
ลักษณะแต่งตัวเป็นคอสเพลย์
ว่าเป็นพระมาแคสเกมหรือเปล่านะคะ
แต่งานนี้จะบอกว่าชาวเน็ตเขาไม่เอาด้วยนะ

เพราะส่วนใหญ่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
มองว่าไม่ควรนำชุดผ้าเหลืองของพระเนี่ย
ห่มแบบนี้ถ้าเกิดว่าตั้งใจให้มันเป็นคอสเพลย์แค่ขำจริงนะ

เพราะคนที่เข้าไปดูคลิปเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจผิดได้ว่า
พระสงฆ์มานั่งแคสเกมจริงนะคะ
แล้วที่สำคัญน้องหนูอย่าคึกขนอง
แต่งกายเรียนแบบนู่นนี่นั่นแล้วมานั่งแคทเกณฑ์แบบนี้นะคะ
เพราะมีความผิดตามกฎหมายมาตรา
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ